ครับคุณผู้ชมในภาคธุรกิจเองนั้นมีเรื่องราวน่าภาคภูมิใจนะครับ
เพราะวันนี้นักธุรกิจชาวจีนจากทั่วโลก
เกือบ สี่พัน คน เดินทางมาที่ประเทศไทยครับ อืม
เข้าร่วมประชุมนักธุรกิจชาวจีนโลก
หรือการประชุมเจ้าสัวโลกครั้งที่ สิบหก ครับ
ในงานนี้ก็คาดการณ์กันนะครับว่าเป็นโอกาสที่ดี
ทั้งเรื่องการค้าการลงทุนในประเทศไทย
คาดว่าในอนาคตจะมีการลงทุนไม่น้อยกว่าแสนล้านบาท
โดยในวันนี้ครับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
ประธานองค์คมนตรีและในเกาหยุนหลง
รองประธานสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมนักธุรกิจชาวจีนโลก
ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มิถุนายนนี้
ณศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจครับ
นายนรงศักดิ์ พุทธพรมงคลประธานกรรมการหอการค้าไทยจีน
และประธานกรรมการจัดงานในครั้งนี้บอกว่า
การจัดการครั้งนี้จะเป็นพื้นที่ในการพบปะแลกเปลี่ยน
ระหว่างนักธุรกิจชาวจีนและนักธุรกิจชาวจีนพ้นทะเลทั่วโลก
หลากหลายกลุ่มธุรกิจครับเช่นกลุ่มธุรกิจผลิตรถยนต์ อี วี
ธุรกิจการแพทย์กลุ่มเทคโนโลยีชั้นสูง
เพื่อการเกษตรเป็นต้น ซึ่งก็จะนำไปสู่การค้า
การลงทุนและการฟื้นฟูเศรษฐกิจไปพร้อมๆกันครับ
ก็อยากให้ประเทศไทยเนี่ยให้ชาวโลกเขารู้ว่าเราพร้อม
ที่จะมาลงทุน นะพร้อมที่จะมาจัดงาน นะใหญ่ๆระดับโลก
และก็พร้อม นะฮะที่จะเปิดการท่องเที่ยว ให้เต็ม ให้เต็มสูบ
จากการประชุมชุดนี้เนี่ยเรายังเราก็พยายาม present ให้ชาวโลกเขารู้
ว่าประเทศไทยเนี่ย เรามีความพร้อมแล้วควรที่จะมาลงทุนในประเทศไทย
ประธานกรรมการหอการค้าไทยจีนยอมรับว่างานนี้ได้รับความสนใจ
จากนักธุรกิจชาวจีนเกินความคาดหมายนะครับ
ทำให้วันงานต้องขยายพื้นที่ห้องประชุมออกไปจากเดิมที่เตรียมไว้ สามพัน คน
เพิ่มพื้นที่เป็น สี่พัน คนครับในการจุคน
คาดว่าในช่วงที่จัดงานจะมีเงินสะพัดในพื้นที่กอทม.

หวังว่าจะเกิดการลงทุนไม่น้อยกว่าแสนล้านบาทนะครับ
พร้อมกันนี้ภายในงานนายธนินเจรวนนท์ครับ
นายกสมาคมนักธุรกิจชาวจีนโพ้นทะเล
แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
และประธานกิติมศักดิ์ผู้ทรงเกียรติหอการค้าไทยจีน
กล่าวปรัฐกฐาพิเศษว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
แต่นักธุรกิจจีนก็มักมองเห็นโอกาสดีอยู่เสมอ
ทำให้จีนมีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลก
และทุกวันนี้จีนมีการพัฒนาลงทุนด้านเทคโนโลยีขั้นสูงมากขึ้น

นอกจากนี้ทิศทางการลงทุนในอนาคตมองว่าธุรกิจพลังงานนั้น
มีโอกาสมากที่สุดครับ